ในประเด็นเรื่อง การเดินทาง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ

ต้องเรียนว่าเป็นพื้นที่ที่
ยกตัวอย่างเช่นดอยอินทนนท์เป็นพื้นที่ที่ต้องใช้ความชำนาญ
เป็นพื้นที่ที่ต้องใช้ความเข้าใจในลักษณะของถนน
ยกตัวอย่างเช่นถ้าขับรถลงจากดอยอินทนนท์นั้นเนี่ย
ถ้าจะเหยียบเบรกตั้งแต่ยอดดอยลงมาจนถึงตีนดอยนั้นเนี่ย
คงเป็นไปไม่ได้เบรกคงพังเสียก่อน
การขับรถที่ถูกต้องเวลาลงเขา ทักษะการใช้รถ
นะครับคงต้องฝากนักท่องเที่ยวทุกท่านอย่างเช่นการเปลี่ยนเกียร์ใช้เกียร์ต่ำ

ดังนั้นการจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนคงต้องขออนุญาตฝาก
ทางนักท่องเที่ยวทุกๆท่านด้วยเพราะว่าทางกรมอุทยานเอง
คงไม่สามารถทำให้เส้นทางหรือว่าหนทางที่เดินทางนั้น
มันชันน้อยกว่านี้ หรือว่าทำให้มันสะดวกกว่านี้ได้
ดังนั้นการเดินทางไปแต่ละที่คงต้องทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษา
ภูมิประเทศของแต่ละสถานที่ด้วยว่าเป็นอย่างไร
และที่สำคัญก็ใช้ความระมัดระวังนะครับอาจจะสอบถามเส้นทาง
แล้วก็ตรวจเช็คสภาพความเรียบร้อยของรถท่าน
ที่สำคัญที่สุดนะครับเวลาขับรถขอความกรุณารัดเข็มขัด
ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญของกรมการขนส่งทางบก
แล้วก็แนวทางของจราจรของประเทศไทยไว้ด้วย
นะครับการคาดเข็มขัดทั้งคนนั่งนะครับแล้วก็คนขับนั้นยามเกิดอุบัติเหตุ
มันจะสะท้อนให้เห็นถึงว่ามันมีความปลอดภัยเขาถึงได้เรียกว่าเข็มขัดนิรภัย
ในอุทยานของเราเราให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยมาก
แต่ว่ายามที่เกิดอุบัติเหตุเช่นนี้ก็คงต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต